ในโลกโซเชียลมันมีเรื่องราวสนุกสนานเยอะแยะมากมาย

เพราะฉะนั้นไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดข่าว

ถ้าพูดถึงกิจกรรมสันทนาการ
เชื่อว่าหลายคนคงนึกถึงเรื่องของกีฬา
เป็นอันดับต้นอย่างแน่นอน

กีฬาที่ว่ามีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ
ไปดูกันว่าผู้เข้าแข่งขันแต่ละคน
จะอารมณ์ดีกันขนาดไหน
โอ้ โอ้ไม่รู้ละ
ไม่รู้ว่าไปอารมณ์ดีกันจากไหนมา

อร่อยอร่อยขนาดนี้ล่ะครับ
ต่อกันที่การแข่งขันประชันฝีมือด้านศิลปะ
อย่างการแข่งขันแต่งหน้าผู้สูงอายุ
อ้าวผลงานจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ

ละเลงหน้าโหดเหมือนโกรธใครมาเลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า
หลังจากนี้เนี่ยก็ตั้งใจล้างหน้ากันให้ดีนะฮะ
ถูแรงมีหน้าถลอกล้านเปอร์เซ็นต์ครับ

ชาติไทยที่โด่งดังไกลไปทั่วโลกอย่างกีฬามวย
แต่กีฬามวยในกิจกรรมสันทนาการมันก็ต้องสนุกสนานกันสักหน่อย
ทุกคนพร้อมถ้าพร้อมปิดตาชกมวยกันเลยครับ

เอาเริ่มกันที่ฝ่ายชายกันก่อนครับเจ้าหนูไปต่อยอะไรทางนั้น
จะรอดไหมล่ะเนี่ย พอได้ทีก็ซัดกันนัวเนียเลยครับอ้าว
นะเจ้าสาว พอจับจุดได้หากันจนเจอก็จัดกันแบบไม่มีใครยั้ง
ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครจบแต่ตอนนี้เนี่ยหน้าแดงแป้นลูกตำลึง
แล้วล่ะครับสงสัยต้องจบกันทั้งคู่เอาเฮ้ยแยก
โอ้โห โอ้การแข่งขันยอมกันไม่ได้หรอกคุณชนะ จริงจังมากเลยนะ

ชนะเป็น ไม่เถียง ไปส่งคุณไปแข่งเลยชนะตลอด พิธีกรตลอดข่าว เอาคุณผู้ชมฮะ ดีๆอยากไปลองแข่งอยู่
เหมือนกันแต่ไปต่อยมวยแบบปิดตาอย่างนี้ไม่ไหวจริง
เพราะว่าหน้าตาก็แย่อยู่แล้วไงโดนต่อยเข้าไปอีกหน้าแย่กว่าเดิมทำไง เดี๋ยวไปให้ตีกอล์ฟบุกแล้วกันนะ